วันนี้แม่เจินเจินต้องสู้
โอ้เสียงดิฉันนะคะ หกสิบสองนะคะยังสวย confirm คอนเสิร์ตใหญ่ ดิฉันว่าพี่ต้องพักก่อน
ครั้งแรกในชีวิตนะคะสี่สิงหาคมมีแน่นอนค่ะ
จัดเต็มจัดหนักค่ะรวมไปถึงเนี่ยเขาเป็นคุณป้าของน้องทอยด้วยนะคะ
ว่าติ๊ดจริงหรือเปล่าแล้วก็สามีป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะคะ

จัดเต็มมากทั้งพ็อปทั้งแสงสีเสียงทุกอย่างเต็มหมด

ดีขึ้น อาการดีขึ้น

ทั้งเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายสุขภาพจิต

ไปซื้อบัตรกันได้นะคะ สี่ สิงหาคมเจอกันแน่

คนนี้บอกเลยอารมณ์ดีดีตลอดเลยนะคะ

เห็นว่าจะมีรักครั้งใหม่กับเขาอยู่เหมือนกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ามีคนสังเกตรูปที่
ฟรอยลงเอาไว้วันก่อนนู้นนะคะแล้วก็แท็กรูปนี้ไปให้สาวคนหนึ่
แล้วก็แคปชั่นแล้วก็แฮชแท็กก็ดูหวานแบบมีนัยยะด้วย
ส่วนสัมพันธ์กับแพรวคณิตกุลนะคะ
จะมีการรีเทิร์นหรือเป็นแค่เพื่อนไปก่อนฟังค่ะ
จัดไปเลยค่ะ

ได้เห็นใช่ไหมคะว่ามีคน เห็นแล้วครับตลกมากรูปนี้

เพราะว่าอันนั้นเป็นรูปที่ลูกน้องอุ้ยโทษครับ
เป็นรูปที่น้องถ่ายให้ผมแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบ
ผมก็เป็นคนที่แบบชอบแบบตอนหลังเนี่ยพอพอเริ่มเล่นเรื่องนี้
มันก็จะมีแฮชแท็กเยอะแล้วก็มันก็ตลกดีเว้ยมันก็กวนๆดี
แล้วก็เลยพยายามแบบสร้างให้มันดูมีอะไรหน่อยอะไรอย่างนี้

ทำให้คนแบบคิดได้เปิดประเด็นได้อะไรอย่างนี้

แล้วเราก็ยังเจอกันได้คุยกันได้ไม่มีปัญหาอะไรกัน